ต่อกันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่าต้องบอกว่าสายเปย์อย่างเชอรี่นะเข้าแก๊งคนนี้ได้เลย
คุณจ๊ะอาสยามคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวนะขอเป็นแม่บุญทุ่มเลยนะคะโอนเงินไปให้เลยค่ะ
เป็นของขวัญไปเลยเน้นสามแสนบาทค่ะ
แต่จะบอกว่าที่เธอทำแบบนี้เพราะว่ามีเหตุผลนะคะ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์พร้อมกัน
รวมถึงประเด็นเรื่องแต่งงานด้วยว่าเตรียมปูทางไว้ยังไงบ้าง
จะสายฟ้าแลบเร็วนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปฟังค่ะ
เพราะว่าเขาเกิดเมษาเราเกิดพฤษภา
แล้วเราก็คิดในใจว่าวันเกิดฉันคืนแน่นอน
เธอจะคืนแบบว่าสามแสนไม่ได้นะมันน่าเกลียดเพราะเธอเป็นผู้ชาย

ไม่อยากให้มองที่ตัวเงินนะครับ
อยากให้มองว่าเราโอเคเรามีความหวังดีอะไรให้กันดีกว่าแบบนั้นดีกว่า
คือจ๊ะเป็นคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสกับการแต่งงาน
แล้วจ๊ะก็ไม่ได้ชอบว่าเคยคุยกันว่าถ้าเราจะแต่งงานกันจริง
จะทำเหมือนแบบผูกข้อไม้ข้อมือคือจบ
เพราะว่าเงินสินสอดจะเก็บให้พ่อให้แม่ไปเลย
แพลนเลยค่ะพี่ไม่แพลนเลยหนูนะหนูไม่คิดเลย
เพราะว่าทุกวันนี้มีความสุขแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ทำให้มันมีความสุขในทุกวันนะจ๊ะ ใช่ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะ
ที่ฝากกระแสดราม่าเลิกไม่เลิกนะคะท้ายที่สุดคนมันรักกันนะเนาะคุณนะ